ท่านประธานครับ เอารูปเอารูปมาขึ้นนะครับ
ว่าเรือดำน้ำเนี่ยผู้ให้กำเนิดเรือดำน้ำลำนี้เนี่ย
คือลุงป้อม เป็นบิดาแห่งเรือดำน้ำไทย
ในขณะนั้นเนี่ยลุงป้อมบอกว่าเรือดำน้ำเนี่ยมีประโยชน์มาก
ในฝั่งทะเลอันดามันในระยะสองร้อยไมล์ทะเลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวไว้เมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวลุงป้อมได้ยินแล้วลุงป้อมมาตอบหน่อยดิ
พอลุงป้อมนี่เป็นทหารบกผมอยากจะรู้ได้ว่าสองร้อยไมล์ทะเลเนี่ย
มันไกลขนาดไหนมันไกลเท่ากับกรุงเทพไปปราจีนบุรีที่ลุงป้อมเคยเป็น
พบพลสองอยู่ไหม และทำไมนะครับกองทัพเรือไทยเนี่ย
จะซื้อเรือดำน้ำเนี่ย ทำไมต้องให้ลุงป้อมซึ่งเป็นทหารบกไปซื้อให้นะครับ
ถัดไปครับ ท่านประธานครับนี่เพจของทำเนียบรัฐบาลครับ
ลุงป้อมนี่ยังบอกอีกครับ ว่าเรือดำน้ำนี่เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์
ใช้เพื่อรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเลแสดงศักยภาพทางทหาร
และสอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติในระยะยาว ดังนั้นครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ ผมเนี่ย ต้องขอกราบเรียนท่านประธานครับ
ผ่านไปถึงท่านนายกว่าท่านนายกเนี่ยต้องให้ลุงป้อม
แกมาช่วยตอบหน่อยนะครับว่าลุงป้อมเนี่ยที่ไปเป็นบิดาแห่งเรือดำน้ำเนี่ย
นะครับแล้วไปทำ จี ทู จี เก๊เนี่ย แล้วก็เป็นถ้าลุงป้อมนะครับ
ตอบเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยไม่สมควรนะครับที่จะมาเป็นนายกแทนท่านพลเอกประยุทธ์
เพราะผมทราบมาเนี่ยว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนนายกนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ยุทธพงศ์ครับ เรากล่าวหา
ผมได้ยินข่าวทั่วสภาเลยครับท่านประธานว่ากำลังเคลื่อนไหวกันอยู่ครับ
ว่าจะเปลี่ยนนายก ท่านประธาน ที่เคารพครับขอประท้วงครับ ครับ
เรากล่าวหา ท่านนายกรัฐมนตรี ลุงป้อมไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นไม่ไว้วางใจวันนี้ ครับ
เพราะฉะนั้น ครับ ได้ครับท่านประธานครับผมด้วยความเคารพผมต่อเลยครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีข่าวลือนะครับ
ว่าไปอะไรวิ่งไปรับนู่นรับนี่อะไรกันนะครับมันวุ่นวายไปหมดเนี่ย ผมขอประท้วงครับ
ประเด็นอยู่ที่ว่าเราอภิปรายไม่ไว้วางใจใครนะครับ ครับได้ครับ
ผมโยงนิดเดียวผมไปต่อแล้วครับท่านประธานครับ ดังนั้นนี่ ครับผม
ด้วยความเคารพท่านประท้วงหน่อยครับ ขึ้นรูปถัดไปเลยครับ เดี๋ยวนะครับเชิญผู้ประท้วงครับ
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญ ไม่ ท่านประธานครับด้วยความเคารพ
แต่ปากนั้นเคยโดนชกมาแล้วครับ
กับท่านนะแต่ว่า ที่อภิปรายมาทั้งหมดเนี่ยครับกรุงศรีวิไลครับ
สี่สามวันหนึ่งคืนสองคืนอะไรแล้วแต่เนี่ยครับ ครับ
ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับวนเวียนซ้ำซากอยู่กับเรือดำน้ำ
รถถังเครื่องบินอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ตัดสินใจเอาเองเลยนะครับว่าใคร ผมครับผมผมขอวินิจฉัยคำประท้วงนะครับ
ท่านกรุง ท่านกรุงครับกรุงครับ ครับผมกรุงครับผมขอเรียนว่า
มันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจะไปหวังคำชมเชยเนี่ย
คงไม่มีนะครับ ต้องยอมรับต้องอดทนนิดนะฮะ
ถ้าเราเชื่อว่าเรื่องที่พูด ครับผม ขอบพระคุณท่านประธานอย่าง
อย่างสูงครับขอบพระคุณครับและให้ความเคารพท่านประธานจริงๆครับ
ผมไม่ก้าวร้าวไม่ปฏิบัติตนให้ประชาชนด่าครับว่าเป็นผู้แทนที่
ไม่มีกริยามารยาทใช้คำหยาบคายในสภาแห่งนี้ ที่ทรงเกียรติแห่งนี้ครับ
ครับ ครับดีครับผมเรียนอีกเพิ่มเติมนะครับ ขอบพระคุณท่านครับ
เพื่อพี่น้องประชาชนก็จะได้เข้าใจครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีการวิจารณ์เรื่อง
ถ้อยคำกันมาเยอะทีเดียวครับ แต่ว่ามันเป็นญัตติไม่ไว้วางใจนะ
เราจะไปหวังคำชมเชย ส่วนประเด็นที่กล่าวหานั้น
จริงเท็จอย่างไรเนี่ยเป็นสิทธิ์ของผู้ที่ชี้แจง
ผมเรียนไว้แล้วว่าผู้อภิปรายกล่าวหาหนักเท่าไหร่
ผู้ที่ยังมีสิทธิ์ที่จะโต้ตอบ ได้เท่านั้น
และถึงตอนนั้นก็อย่าประท้วงว่าทำไมตอบแรงแรง
เพราะเมื่อเรากล่าวหานักเท่าไหร่ผู้ตอบก็มีสิทธิ์ได้เท่านั้น
แล้วก็เรียนว่าโดยการวิปรายนั้นที่พยายามห้ามก็คือว่า
ไปเอาคนภายนอกเข้ามานะครับเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจง
ของเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่แจ้งในนี้ครับแต่พอเป็นคนนอกเนี่ย
เป็นเรื่องที่จริงเท็จอย่างไรเนี่ยเราก็ไม่รู้

แต่ว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนภายนอกถึงพยายามป้องกันหลีกเลี่ยงนะครับ
แล้วก็เตือนพวกเราอยู่เสมอนะครับว่าเรื่องนี้
ผมก็มีส่วนต้องป้องกันพวกเราด้วยเพราะว่าต้องป้องกันไม่ให้เราถูก
กล่าวหาเป็นจำเลย ในนี้มันฟ้องกันไม่ได้
สมาชิกว่ากันเองเนี่ยฟ้องไม่ได้แต่คนนอกเนี่ยเขามีสิทธิ์นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังประเดี๋ยวเราจะถูกตำหนิเหมือนกันว่า
ทำไมไม่เตือนกันก็เตือนเท่าที่สามารถ
สะเทือนได้แล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณที่สมาชิกหลายท่าน
ก็เชื่อฟังนะครับ และเคารพกติกากันครับขอเชิญ ต่อครับ ครับครับกราบเรียนท่านประธานครับผมขออนุญาตต่อเลยครับท่านประธานนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเคารพธงชาติเด้อ ท่านประธานครับขอสไลด์หน้าสามสิบหกต่อไปเลยครับ ท่านประธานครับลุงป้อมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวบิดาแห่งเรือ
น้ำเนี่ยเดี๋ยวตอนเปิดประชุมสมัยหน้าครับ
ผมจะเสนอให้พักเพื่อไทยเนี่ยเปิดอภิปรายครับ
ทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองซึ่งเปิดได้ครับ
ลุงป้อมรอเลยครับภาคสองครับ